ที่มีรถกระบะคันหนึ่งขับพุ่งข้ามเกาะกลางถนน

วันนี้เนี่ยผู้ที่ก่อเหตุผู้ที่ขับรถกระบะ
ไปที่งานศพของน้องหนึ่งในสองที่เสียชีวิต
พี่ชายของน้องเขาบวชหน้าไฟให้กับน้องสาวนะฮะ
คือพระพี่ชายเนี่ยทนไม่ไหวนะครับ
ถึงขั้นแบบตรงเข้าไปเอาเรื่องตรงเข้าไปชกหน้าคนก่อเหตุเลยครับ
แก่กันป่านนี้แล้วก็ไม่มีสมองนะ ทำไมไม่รู้
นี่ฮะเหมือนที่ญาติพี่น้องเขาตะโกนถามนะฮะ ค่ะ
คือคุณจะมาบอกว่าอุบัติเหตุไม่ได้ดื่มไม่ได้เมาแล้ว
ขับอะไรก็แล้วแต่ตรวจแอลกอฮอล์ได้แค่สิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม

ใช่ค่ะเพราะว่าดูตามภาพในกล้องวงจรปิด
คุณผู้ชมลองดูเขาขับเร็ว
เขาอ้างว่าอีกคันอะไรจะกลับรถ

เขาหักหลบกระทันหันเลยเสียหลัก

มันจะเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนนขนาดนี้เลยเหรอ

อังคารยี่สิบเจ็ดธันวาคมนะฮะ
น้องที่เสียชีวิตทั้งสองคนขี่จักรยานยนต์
มาด้วยกันสองคนเนี่ยฮะ
โดนเข้าไปอย่างจังเสียชีวิตคาที่
ส่วนภาพขวามือคือเหตุการณ์ชุลมุนที่วัดนะครับ
วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพน้องตองวัยสิบห้าปี
เป็นหนึ่งในสองของเด็กนักเรียนหญิงที่เสียชีวิตนะครับ
คนที่ขับรถกระบะชื่อว่าในการนะฮะ

ตำรวจพามาบอกต้องการมาขอเข้ามาศพ
มาส่งดวงวิญญาณของน้องที่เสียชีวิต
แต่ญาติญาติเขาทนไม่ไหวนะฮะ
คือไม่ใช่แค่พระพี่ชายของน้องที่เสียชีวิตนะครับ
ญาติพี่น้องคนอื่นเขาปรีเข้าไปเลยนะฮะ
รวมทั้งพระศรีชนนะครับพี่ชายของน้องตอง
ที่วันนี้บวชหน้าไฟให้กับน้องสาว
ปรีเข้าไปชกแล้วก็ตะโกนด่า
แล้วครอบครัวญาติพี่น้องเขาก็ตะโกนไล่คนก่อเหตุ
ให้ออกไปจากวัดออกไปจากสารา
นี่ คนขับรถกระบะนะฮะในการ
ในการเนี่ยเขาบอกว่าเขาตั้งใจจะมาขอเข้ามาศพของน้องตอง
เพื่อส่งดวงวิญญาณของผู้ตายจริง

ก็ไปงานศพไปขอเข้ามาเพื่อนของน้องตองที่เสียชีวิตพร้อมกันมาแล้ว
นี่อีกวัดหนึ่งนะฮะเพื่อนของน้องตอง
แล้วก็ถึงไปวัดที่พี่ชายเขาบวชแล้วก็ถูกชกเข้าไป
คือทางฝั่งของในการเนี่ยเขายังยืนยันว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริง
ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ใครเสียชีวิต

หลังจากเหตุการณ์ชุลมุนที่วัดที่น้องตอง

ตำรวจก็ต้องรีบคุมตัวในการกลับไปโรงพักนะฮะ
เดี๋ยวต้องไปสอบสวนเพิ่มเติมในบางประเด็น
เผื่อจะแจ้งข้อหาอะไรเพิ่มเติมนะครับ
พระศรีชนนะฮะซึ่งเป็นพี่ชายของน้องตอง
บอกว่าที่ปรีเข้าไปเอาเรื่องกับคนก่อเหตุ
เพราะตั้งใจไว้อยู่แล้ว
ว่าไม่ว่าจะเจอในการที่ไหน
คนขับรถกระบะคนนี้เนี่ยก็จะทำแบบนี้
เพราะโมโหมากที่มาขับรถชนน้องสาวเขาตาย
เป็นความประมาทแท้เลย

ในการยังไม่เคยมาขอโทษครอบครัวแม้แต่คำเดียว
แม้กระทั่งในงานวันนี้เนี่ย
ที่เห็นว่ามีเหตุชุลมุนวุ่นวายเนี่ย
ในการเข้ามาบอกจะมาขอเข้ามาศพอะไรก็แล้วแต่
แต่ก็ไม่ได้เอ่ยปากขอโทษครอบครัวแม้แต่คำเดียว
ตอนแรกก็ผมก็มีอยู่สองสองใจครับว่าทำกับไม่ทำครับ
แต่ว่าผมมั่นไส้มากกว่าครับ
เพราะว่าผมโกรธตั้งแต่วันแรกแล้วครับ
ผมพูดตั้งแต่วันแรกแล้วว่าถ้าผมเจอผมเอาแน่

จังหวะนั้นไม่ได้เข้าไปลุมไปอะไรเนอะ

หลังจากที่กระทำตรงนั้นไปเนี่ย
เขาพูดอะไรบ้างไหมฮะคนคนขับรถกระบะ

จะเนรก็ก็แล้วแต่เขาผมไม่สนใจอยู่แล้ว

เกิดขึ้นเมื่อเช้า ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
กล้องวงจรปิดหน้ารถของพลเมืองดีบันทึกภาพขณะเกิดเหตุเอาไว้ได้
กระบะสีดำของในการ ขับมาด้วยความเร็ว แล้วก็เสียหลัก
พุ่งข้ามเกาะกลางถนนไปฝั่งตรงข้าม ซึ่งเป็นโรงเรียนนะฮะ
แล้วไปชนกับรถจักรยานยนต์ของเด็กนักเรียนหญิงสองคน ที่ขี่ผ่านมาด้วยกัน
ทั้งคู่เนี่ยลอยขึ้นไปตกกระแทกพื้นสลบแน่นิ่งไปแล้วก็เสียชีวิต
หน้าโรงเรียนมัธยมบ้านค่ายอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ
น้องตองและน้องเตยเพื่อนกันอายุสิบห้าปี ในการคนขับรถกระบะ
นี่ฮะ ทางสพบ้านค่ายตอนที่มาถึงที่เกิดเหตุ
พบว่าเด็กนักเรียนหญิงทั้งสองคนบาดเจ็บสาหัสหมดสติอยู่ที่พื้นถนนกู้ภัย
ก็พยายามช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านค่าย
แต่สุดท้ายน้องเสียชีวิตนะครับ
ส่วนตัวในการเนี่ยตำรวจคุมตัวได้ต้องรีบพาขึ้นรถทันที
เพราะว่ามีชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์ รวมทั้งครอบครัวของน้องที่ทราบข่าวมาที่ที่เกิดเหตุ
เขาไม่พอใจกันมาก แล้วในการในวันนั้นเนี่ยก็ไม่ยอมพูดอะไร
อ้างแค่ว่าจะไปให้การกับตำรวจที่โรงพักเท่านั้น
สุดท้ายเนี่ยตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายพบสิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ไม่ถึงห้าสิบ แต่ก็ไม่รู้ว่า ในตลอดคืนที่ผ่านมาก่อนจะมาถึงเช้าวันนี้ไปแบบไหนอะไรยังไงมาหรือเปล่า
แต่เขาอ้างว่าอุบัติเหตุมีรถจะตัดหน้าเขากลับรถ
นี่ฮะ ครอบครัวของน้องตองนะครับบอกว่า จะขอไปตามความคืบหน้าทางคดีกับตำรวจด้วยหลังจากเสร็จงานชาปนกิจศพของน้อง
เพื่อดำเนินคดีกับคนก่อเหตุให้ถึงที่สุด รวมทั้งจะเรียกค่าเสียหายให้ถึงที่สุดด้วย